ขอใบอนุญาตหลับซะหน่อย
เมื่อคืนผมมาผมมาที่ทำงานใช่ไหม

ตอนที่มีข่าวเจอน้องคุณคุปตนันก็อยู่
และอยู่ยาวไปตีหนึ่งตีสองตีสามไม่รู้ว่าคุณนอนที่นะเนี่ย
เมื่อกี้คุณสืบสกุลขอคำนิยาม

เมื่อคืนที่ผ่านมาบอลไทยไปบอลโลกจริง
โอ้โหฟีดต่างของสำนักข่าวต่าง
ทั่วโลกเนี่ยลงข่าวนี้นะครับว่าเจอแล้ว
นักฟุตบอล ฟีดสลับมาพร้อมกับการแข่งขันบอลโลกเลย เยอะมากใช่ไหม
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่น่ายินดีตลอดทั้งคืนจนถึงวันนี้นะครับ
และที่สำคัญครับยังคงต้องลุ้นต่อไปอีกนะครับ
เพราะว่าอย่างที่ทั้งสองท่านได้กล่าวไปว่า
หลังจากนี้ก็คือกระบวนการนำเอาน้องออกมาข้างนอก

ตอนนี้ในถ้ำยังมีน้ำอยู่
แล้วก็น้ำก็มีโอกาสที่จะเข้ามาเติมเต็มอย่าง

ปัจจัยหลักที่เราเฝ้าติดตาม

พายุลูกนี้มีการดูดเอาฝน
ที่ตกในพื้นที่ภาคเหนือ

ส่วนตอนกลางก็เป็นอีกหนึ่งร่องฝนที่

ภาคเหนือเนี่ยนะครับฝนค่อนข้างน้อยนะครับ

ก็จะเป็นฝนที่มาพร้อมกับความชื้นนะครับ
พอมาเจอกับแนวภูเขาต่างนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นแนวภูเขาภูพานนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
แนวภูเขาพนมดงรักนะครับ
รวมไปถึงดงพญาเย็นที่อยู่แนวตรงนี้เนี่ยนะครับ
พอเข้ามาสะสมสะสมเรื่อย
ช่วงบ่ายโมงเป็นต้นไป
ก็จะมีโอกาสกลายเป็นกลุ่มฝนฟ้าขนองลมแรงเกิดขึ้น

แต่ตอนนี้ครับลักษณะของกระแสลมหลักเนี่ยนะครับมีการพัด
แล้วก็ไปชนกับแนวภูเขาถนนทงชัยต่อเนื่องตะนาวสีตรงนี้
ดังนั้นกลุ่มฝนส่วนใหญ่ยังอยู่ในบริเวณพื้นที่ทะเลฝั่งอันดามันนะครับ
สิ่งที่น่าจับตาก็คือหลังจากที่พายุเคลื่อนที่เข้าไปในญี่ปุ่นแล้วเนี่ยนะครับ
ร่องฝนจะมีการเลื่อนต่ำลงมาครับ
ดังนั้นหลังวันพุธนี้ฝนพื้นที่ภาคกลางจะหนักขึ้น
ที่ผ่านมาถือว่ายังเป็นการซ้อมอยู่นะครับ

ส่วนฝนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนั้นจะเริ่มหนักตั้งแต่วันเสาร์เป็นต้นไปนะครับ
นี่คือสิ่งที่ต้องเตรียมรับมือกัน
แต่ถึงแม้ว่าจะไม่มีฝนที่เกิดจากพายุหอบมาเนี่ยนะครับ
แต่ว่าในพื้นที่ครับก็มีต้นมงต้นไม้มีภูเขาต่างที่คอยดักเอาความชื้นเข้ามา

อย่างช่วงเช้านี้นะครับในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
รวมไปถึงจุดที่ตอนนี้หลายคนให้ความสนใจอยู่
มีฝนกระจายตัวอยู่นะครับแต่ก็ไม่หนักมากเท่าไหร่นะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก็มีกลุ่มฝนกระจายตัวอยู่เช่นเดียวกัน
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริเวณตอนบนนะครับ
พบว่าในช่วงประมาณเก้าโมงก็จะเริ่มเข้ามีกลุ่มฝนเข้ามามีบทบาทเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ส่วนช่วงเที่ยงเป็นต้นไปครับจะสังเกตว่ากลุ่มฝนเริ่มมีการกลั่นตัวกลายเป็นกลุ่มฝนขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ
ค่อยเลื่อนจากฝั่งตะวันออกของประเทศไทยแล้วก็เขยิบมาเรื่อยนะครับ
เป็นฝั่งตะวันตก ตั้งแต่ช่วงบ่ายวันนี้เป็นต้นไปฝนจะเพิ่มขึ้นเรื่อยนะครับ
ช่วงบ่ายสามโอกาสการเกิดฝนในพื้นที่จังหวัดเชียงรายก็มีโอกาสเกิดขึ้นมากที่สุดในรอบวันนี้นะครับ
แต่ว่าฝนภาคเหนืออย่างที่บอกครับว่าอาจจะไม่หนักหน่วงมากนักเมื่อเทียบกับภาคอื่น
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าภาพรวมสภาพอากาศปัจจัยต่างๆที่ส่งผลต่อสภาพอากาศสถานการณ์ฝนในพื้นที่จังหวัดเชียงรายเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
จากการตรวจสอบในวันนี้เนี่ยนะครับสภาพอากาศยังคงทรงๆเหมือนวันสองวันที่ผ่านมามีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับโดยจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับพบว่าตอนนี้เองครับกระแสลมที่มีการเปลี่ยนทิศทางเร็วขึ้นเนี่ยนะครับทำให้ความชื้นสัมผัสครับถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดฝนเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็จะทำให้ก่อนช่วงที่มีฝนตกอากาศก็จะร้อนอบอ้าว

มาฝนที่ตกในปริมาณเท่านี้เนี่ยก็ถือว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคมากนักนะครับต่อการระบายน้ำออกจากถ้ำนะครับส่วนอุณหภูมิอาจจะต้องปรับตัวหน่อยนะครับเพราะว่าอุณหภูมินั้นระหว่างวันแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับประมาณสิบองศาเซลเซียสเดี๋ยวมาดูกันหน่อยเป็นยังไงนะครับนี่คืออุณหภูมิสูงสุดแล้วก็ต่ำสุดจะพบว่าถ้าหากเอามาลบกันแล้ว
ทีเดียวก็สามารถที่จะเอาน้องๆเนี่ยออกมาจากถ้ำได้อย่างปลอดภัยแน่นอน ครับขอบคุณเรื่องการรายงานสภาพอากาศของคุณด้วยนะฮะเอาคุณไปพักผ่อนสักนิดนึงนะครับ ครับ ไม่ต้องแล้วพักผ่อนได้เลย ผม เดี๋ยวต้องทำไปขออนุญาตใหม่ไหมเนี่ย อนุญาตค่ะ